มาดูความคลั่งรักของคู่รักในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ความรักกลายเป็นความฮาไปซะได้

คู่แรกค่ะมาเริ่มกันที่หนุ่มฮอตของดิฉันเลย

หวานใจเขาก็มีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
คนนี้ไม่ได้สามีแห่งชาตินะเป็นสามีแห่งจักรวาลไปแล้วจ้ะ
ใช่จ้ะแล้วก็เนี่ยแล้วก็เป็นหวานใจของสาวโบเบนเจวันด้วย
ถ้าพูดถึงคู่นี้แล้วนะบอกเลยนะคะว่า
ความหวานนี่ทะลุเพดานไปเลย
ย้อนไปดูในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก่อนหน้านี้
สายตามองกันคือมองอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด
รูปหวานนี่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยคุณผู้ชม

เออกลิ่นเข้าไปเลย เออนะ

เห็นแล้วไม่รู้จะรักหรือจะฮาก่อนดี

หล่ะก็ไม่รู้ว่าจะงอนเขาปะ
ไม่รู้ว่างอนก๊อฟอะอะไรก็ไม่รู้ว่างอนเขา
เป็นไรอะยายเรือนเขาเป็นแฟน
ฉันกัน เขารักกันอะงอนอะโอ้งอน แต่ผู้ชายคนนี้ยิ้มทีนี่โลกสดใสมากเลยเนาะ เออ

มาต่อกันที่รุ่นเล็กลงมาหน่อยแล้วกัน
นิกกี้นัชัดค่ะกับก้อยอรัชพร
หวานคู่นี้บอกเลยโอ๊ยไม่เบานะจ๊ะ

ถึงแม้ว่าตอนนี้จะออกมาเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการนะ
แค่ไม่นานเท่านั้นแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ทำคอนเทนต์หวานออกมาให้เราได้ดูกันเยอะแยะเลย
แต่ต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่นิกกี้เขาคบกับก้อยเนี่ย
นิกกี้เขาจริงจังนะแล้วก็ให้เกียรติมากเลย
แถมยังนี่ขยันปล่อยคลิปมาโชว์ความน่ารักด้วย
เออนะคะก็ตามสไตล์แหละไปดูคลิปกันค่ะ
เดี๋ยวนะไอ้ตอนแรกเนี่ยจับมือคิดว่าจะมาหอมใช่ไหมมาดมที่ไหนได้
ยืมมือเธอไปเก็บขี้หมาหน่อยจ้า

ถูกต้องคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยตำนานคนข้างรักสายฮาค่ะ
ตาแจ๊ดชวนชื่นและยายแจงภรรยาคนสวยคุณผู้ชม
คู่นี้เขารักกันมากนะเวลาเขาดูในโซชงโซเชียล
ทั้งหอมทั้งกอดทั้งลูบกันตลอดเวลารักกันแบบนัวเนียมากคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะสาวแจงเขารักสามีมากเลยคุณผู้ชม
เลยเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ

นี่เลยค่ะนี่ยื่นมือเข้าไปนะคะพากันเข้าไปบีบสิวกันนอกสถานที่เลย
ย รักกันขนาดนี้เลย
ปั๊บแบบนี้เลยนะคะแล้วดูที่มือคุณแจ๊ดเขาด้วยนะคะ
ดึงเสื้อลูกสาวไว้ ไม่รู้ว่าแบบลูกช่วยฉันด้

ด้วยเอออันนี้มันบีบหรือว่าไงคะเออนะคะ
แต่เห็นได้เลยว่ารักกันจริงนะคะบ้านนี้นะคะ
แล้วก็เป็นสายฮาคลั่งรักนั่นเอง
รักจริงนี่บีบสิวให้กันไม่ได้นะ